ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับคุณผู้ชมครับ
ตลอดสัปดาห์นี้เมืองไทยของเรานั้นยังคงต้อง

ตลอดสัปดาห์นี้เองจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแน่นอนครับ
ก็จะทำให้เมืองไทยของเรานั้นได้สัมผัส
อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งสัปดาห์
อกจากนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วย
แต่ละระลอกนั้นจะแผลลงมาช่วงเวลาไหนบ้างนะ
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี

ว่าตอนนี้เองมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางครับ
ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม

ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า

ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย

จากสองปัจจัยนี้เองก็ยังคงเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นในยามเช้าอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
บริเวณดังกล่าวนั้นจากการตรวจสอบก็พบว่า
ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้อย่างต่อเนื่อง
กระแสลมดังกล่าวหอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้เข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง

ที่ทำให้ตอนกลางของประเทศนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อไป

ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม

ประกอบกับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ยังคงพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
ตอนกลางนั้นก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝน
ในขณะที่ช่วงปลายสัปดาห์ไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์
ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
เพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกหนึ่งระลอกครับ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
พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น
ส่วนคลื่นลมนั้นก็จะแรงขึ้นนะครับ
คาดการณ์ว่าคลื่นนั้นจะสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าเรื่องสุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จากจะต้องสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าแล้ว
ตอนกลางวันแดดอาจจะร้อนแรงนะครับ
รวมไปถึงบางวันนั้นอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดังนั้นต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องในการทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกครั้งนะครับ

เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้อาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ